ส่วนบรรยากาศภาพรวมการลงทุนครับมองตลาดสัปดาห์นี้
วันนี้เริ่มต้นวันแห่งความรักด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าตลาดหุ้นไทยทิศทางจะเป็นอย่างไร
จุดลุ้นกันมาลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับ
ทดสอบได้ไหมผ่านได้หรือเปล่า
รวมไปถึงปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
วันนี้เราพูดคุยกันกับคุณธนรัฐอิสระกุลนะครับ

และคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญทั้งสองท่านครับ

ตอนนี้โอ้โหเห็นคุณคิงพาไปดูตลาดปากคลอง

แต่จริงๆเนี่ย ราคาของดอกไม้เนี่ยคล้ายๆกับราคาหุ้นเลยนะ
ปรับตัวสูงสุดเลยนะครับ สองหมื่นสี่ร้อย กว่าจุดนะครับ
ลักษณะจะคล้ายๆกันก็คือความต้องการซื้อกับความต้องการขายเนี่ย
ฝั่งไหนมีมากกว่าราคาก็จะขยับใช่ไหมพี่

เลยถ้าเกิดความต้องการซื้อดอกไม้มันปรับตัวสูงขึ้น เยอะๆ อืม
ราคาดอกไม้ที่มันมีจำนวนจำกัดใช่ไหม

ดอกกุหลาบนี้เรียกว่าตอนนี้ราคาพุ่งเป็นหลายเท่าเลยนะฮะ
ใช่นะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ

ถ้าเกิดคนบอกว่าความต้องการเยอะมากนะ
ราคาก็จะปรับตัวสูงขึ้นในลักษณะแบบเดียวกัน นะครับ ใช่ครับ
เมื่อวันเมื่อวันศุกร์เนี่ยตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสองสี่ จุดนะครับ ครับ

นักลงทุนต่างชาตินี่ขายประมาณ ห้าร้อย กว่าล้าน นะครับอืม ครับ
คนที่ซื้อสุทธิยังเป็นนักลงทุนสถาบันอยู่ สองพันสามร้อย กว่าล้าน นะครับ ครับ
ค่อนข้างซื้อเยอะทีเดียวนะพี่ นะครับ อืม

พวกกลุ่มทางด้านการบริโภคอุปโภคในประเทศเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นพวกหุ้นกลุ่มธนาคาร

ที่มีการปรับตัวลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกครับ

แต่เขาบอกว่าเม็ดเงินตั้งแต่ต้นปีเนี่ย

ถือว่าเยอะ แต่ตลาดหุ้นนี่ยังอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน กว่าล้านเองนะครับ

ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปสู่ตลาดพันธบัตรรัฐบาลนะครับ
ก็ส่งผลให้ค่าเงินตอนนี้ยังแข็งค่าอยู่ใช่ไหมพี่
อ่าแล้วยังมีแนวโน้มแข็งค่าต่อเนื่องไหมครับ

ในทั่วของประเทศไทยก็ยังมีการปรับตัวสูงขึ้น

อะพี่เอกวันนี้มีอะไรมาติดตามให้ท่านผู้ชมบ้างครับ

ก่อนอื่นขอพูดถึงในเรื่องของตลาดหุ้นในภูมิภาคก่อนนะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยตลาดหุ้นภูมิภาคเนี่ยเขียวสดใสเลยนะครับ
ปรับตัวขึ้นตามตลาดหุ้นในฝั่งต่างประเทศ
ที่เมื่อคืนนี้มีการปรับตัวขึ้นมา
จ่ายผลหลักก็คือในเรื่องของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
เนี่ยเตรียมประกาศลดแผนปรับโครงสร้างทางภาษีครั้งใหญ่เลย

ก็คือเขาจะมีการลดภาษีของนิติบุคคล

ก็เป็นแผนที่เตรียมพร้อมจะออกมาแล้ว

ถ้าเกิดเขาลดภาษีนิติบุคคล
บริษัทจดทะเบียนเนี่ยในตลาดหุ้นดาวโจรเนี่ย
เชื่อว่าปีนี้นี่ต้อง ต้องออกมากำไรน่าจะดี

เพราะฉะนั้นนำมาโดยกลุ่มไฟแนนซ์ใช่ไหมพี่

ท่าทีการผ่อนปลนนโยบายทางการค้ากับจีนและญี่ปุ่น

นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
เขาจะบอกว่าเขาจะกิดกันทางจีนใช่ไหมพี่

และก็ไม่ยอมรับนโยบายจีนเดียวนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะทำการค้ากับประเทศจีนเนี่ย
เขาบอกว่าต้องยอมรับก่อนว่าประเทศจีนมีประเทศเดียว
ไม่แตกแยกเป็นเกาะอะไรต่างนะ

ตอนแรกทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างบอกว่า
อุ้ยยังต่อสายตรงมาหาไต้หวันนะ
ตอนนี้บอกว่าไม่ละเดี๋ยว เริ่ม เริ่มกลับมาดู ใหม่แล้ว ไม่ ละ ครับ

ก็คือเริ่มจะเคารพหลักการนโยบายจีนเดียวแล้วนะครับ

วันนี้พี่เอกเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ

ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กว่าจุด

แต่ว่าก็ยังไม่ผ่านระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดไปสักทีหนึ่ง

ในเรื่องของกระแสเงินลงทุนมีการไหลเข้า

โดยรวมที่น่าจะเห็นการฟื้นตัว

ที่เห็นการทะลุผ่านระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุด
อ๋อจริงนึกภาพเหมือนตอนดาวโจรสองหมื่นนะ

อันนี้เราก็กระแทก พันหกร้อย จุดนี้ค่อนข้างนานเหมือนกัน

ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทย

โครงสร้างหลักเนี่ยยังเป็นรูปแบบขาขึ้นนะครับ
หมายความว่าจะต้องมีการทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วก็ฐานเนี่ยจะมีการยกขึ้นนะครับ

ตลาดหุ้นเนี่ยลงมาพักตัวละในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ

นี้เราก็จะมีหุ้นนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ก็จะมีหุ้นที่น่าจะเห็นภาพการลิงก์กับการอุปโภคบริโภคในประเทศ

เมื่อวันศุกร์เนี่ยสัญญาณค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้เรามีแนะนำให้ท่านผู้ชมทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน

ก็คือทำบ้านทำคอนโด นะครับทำคอนโดใช่ครับ

ดูดีฮะนะครับแล้วก็ในแง่งบการเงินออกมาแล้วนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ
การจ่ายปันผลเนี่ยอยู่ในระดับยิวที่ค่อนข้างสูง อืม
กว่าโอ้ซื้อหุ้นได้ปันผลสี่เปอร์เซ็นต์กว่า

ก็ถือว่าราคากำลังเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นไปละ อืม
เพราะฉะนั้นภาพโครงสร้างโดยหลักเนี่ยน่าจะเห็นทิศทางการปรับตัวขึ้นได้ไม่ยาก
มองเป้าไว้ที่เท่าไหร่ครับ ระดับ สิบสามบาทหกสิบ ครับ
สามบาทหกสิบ อ่า นะครับ ใช่ นะ นี่ก็เป็นตัวแรก
ตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่สองนะครับนะครับตัวที่ สอง จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างละ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นรับเหมาก่อสร้างเนี่ย
สัญญาณหรือราคาหุ้นเนี่ยยังไม่มีการปรับตัวขึ้นมาสักทีหนึ่ง
นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจับสัญญาณได้คือหุ้นตัว สเต็ก
อืม ตัวสเต็กนะ นะครับนะฮะตัว สเต็ก
ก็รับเหมาทำโครงสร้างทั้งหมดใช่ไหม ครับ ตัวสเต็ก ใช่ ใช่ครับ

ราคาหุ้นกำลังเริ่มเห็นการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ

จากราคาที่ไม่มีการลงมาประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
อืม และราคาหุ้นตัวนี้ก็เลยดูมีความน่าสนใจครับ

อยู่ข้างๆวิ่งวิ่งกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
คือรถไฟฟ้านั่นเองที่เราวิ่งที่เราขึ้นกันทุกเช้านะ

ก็ถือว่าสัญญาณกำลังราคาลงมาเยอะมากเลยนะครับ

ราคาหุ้นลงมาพักตัวแถวสักประมาณแนวรับก็คือ

แล้วเพราะฉะนั้นราคาหุ้นก็เลยมองว่าน่าสนใจละ
สำหรับราคาหุ้นที่มันลงมาค่อนข้างลึกทีเดียวครับ

เนี่ยบอกมีคนอยากซื้อกลับก็ค่อยๆทยอยไล่กลับใช่ไหมพี่ ใช่ครับ
เป็นหุ้นมหาชนอีกคนหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะนะครับ
เพราะว่าทุกคนต้องใช้ใช่ไหมตอนเช้า
ถูกต้อง นะครับแต่เขาบอกว่าในกลุ่มภาครัฐเนี่ย
นะครับเขาบอกว่าปีนี้ต้นปีเนี่ย
เป็นปีเขาบอกเป็นปีแห่งภาครัฐต้องลงทุนนะครับ
เขาบอกว่าอาจจะมีเม็ดเงินประมาณ หนึ่งจุดเก้า แสนล้าน

เพราะว่าภาครัฐนี่ต้องขยายโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมพี่
ถูกต้อง ก่อสร้าง รถไฟฟ้า ใช่ ทำถนน นโยบายรถไฟฟ้า

ตอนนี้ก็เริ่มหลายตัวก็เริ่มฮอตฮิตเหมือนกัน
เพราะว่าในกลุ่มของการเข้าไปติดตั้งอินเทอร์เน็ตเนี่ย

ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย ก็จะมี Wi-Fi หมู่บ้านใช่ไหม ครับ ถูก
ก็ไปติดตามหมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะลิงก์เหมือนกัน

และที่สำคัญรู้สึกว่าวันนี้เห็นคุณคิงบอกว่า
การสั่งดอกไม้ปีนี้นี่เขาบอกว่าคนไม่ค่อยเดินปากคลอง

เพราะว่าเดี๋ยวนี้สั่งเสร็จปุ๊บเขาจะส่งที่บ้านเลยนะครับ
ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยนะครับอืม ครับ
ก็น่าติดตามนะพี่ว่า อนาคตประเทศไทยนี่จะใช้ สี่จุดศูนย์ กันหมดหรือเปล่า นะ ใช่ อืม

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งได้เลยครับ
ขอบคุณครับทั้งสองท่านครับแหมทั้งสองท่านเนี่ย
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันนี้ทั้งสองท่านเนี่ยจะสั่งดอกไม้กี่ช่อ
หรือว่าจะได้รับดอกไม้สักกี่ช่อนะครับ